ส่วนเรื่องนี้ค่ะที่เป็นข่าวกันมาก่อนหน้านี้
แล้วก็สร้างความสะเทือนใจก็คือเด็กอายุหกขวบที่อยู่กับพ่อ
ซึ่งเสียชีวิตโดยที่ไม่รู้ว่าพ่อจากไปแล้วเนี่ยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยแม่ได้มารับลูกไปอยู่ด้วยแล้วนะคะ
วันนี้ทีมข่าวก็ไปพบกับนางสาวส้มค่ะ
ซึ่งเป็นแม่ของเด็กหญิงวัยหกขวบเป็นอดีตภรรยาของผู้ตาย
ตอนนี้รับลูกสาวมาดูแลที่หอพักในอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
แล้วเธอก็บอกว่าคือหลังจากอดีตสามีเสียชีวิตรับลูกสาวมาอยู่ด้วยวันแรกเนี่ยนะคุณกาย
เขาบอกลูกสาวไม่ยอมนอนเหมือนระแวงอะค่ะ
ก็เอาแต่ถามถึงว่าพ่อไปไหนจะกลับมาหาหนูตอนไหนคือถามถึง
แต่เพราะคือน้องก็ยังไม่รู้ว่าพ่อจากไปแล้วก็ได้แต่บอกว่าพ่อไปสบายแล้ว
เด็กก็เข้าใจตามภาษาเด็กว่าพ่อไปสบายแล้วนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะต้องดูแลลูกเอง
เพราะว่าต้องทำงานกลางคืนก็จะฝากเพื่อนให้ช่วยนะคะ
กลางวันก็เลี้ยงเองแต่จะต้องขยันมากขึ้นเพราะตอนนี้ต้องดูแลลูกจริงจัง
แล้วคือหลังจากแยกทางกันเนี่ยก็ลูกก็อยู่กับสามีใช่ไหมคะ
ส่วนศพอดีตสามียังอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชค่ะ
ยังไม่สามารถนำมาประกอบพิธีทางศาสนาได้
เพราะว่าพ่อแม่ของอดีตสามีก็เสียชีวิตแล้ว
ก็รอของรอน้องสาวนะน้องสาวของผู้ตายเนี่ยมาจากภาคใต้มาจัดการเรื่องศพค่ะ
เขาบอกนอนไม่หลับเพราะว่าป๊าป๊าจะกลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าป๊าป๊าเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกป๊าป๊าอ๋อเขาก็บอกรู้ภาษาเด็กเขาอะไรอย่างเงี้ยไปแล้ว แล้วอย่างที่บ้านที่อะไรเงี้ยจะเอาไงต่อเห็นว่าคุณพ่อซื้อสดไว้ด้วย ใช่ก็ ก็รอสักพักก่อน

เอาไว้ให้น้องค่ะไม่ได้ขาย ค่ะ
ขณะที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยนะคะ
วันนี้ได้พูดถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องดูแลก็คือเรื่องทรัพย์สินของผู้ตายค่ะ
ศูนย์ดำรงธรรมเชียงใหม่เนี่ยก็จะดำเนินการตามกฎหมายนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นก็ทราบว่าผู้ตายซื้อบ้านอยู่กับลูกสาวด้วยเงินสดหนึ่งล้านห้าแสนบาท
มีรถยนต์อีกคันนึงเงินในบัญชีซึ่งได้รับมรดกจากพ่อแม่ก็มีอยู่ส่วนหนึ่งนะคะ
แล้วก็ปลูกบ้านให้กับภรรยาอีกคนนึงนะคะ
เพราะว่ามีลูกสี่ขวบด้วยกันก็จะต้องน้องสาวของผู้ตายเนี่ยจะเป็นผู้จัดการมรดกนะคะ
เพราะว่าเด็กสองคนนั้นผู้ตายจดทะเบียนรับรองบุตรแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับภรรยาคนไหนเลย
เดี๋ยวก็ต้องมาดูเรื่องของทรัพย์สินซึ่งน้องสาวจะเป็นผู้จัดการมรดกนะคะ
ตอนนี้ก็ประสานไปที่นักจิตวิทยาให้เข้ามาช่วยเยียวยาสภาพจิตใจของเด็กหญิงอายุหกขวบที่อยู่กับพ่อแล้วค่ะ
ครับห้าวันนะฮะห้า วันที่ไม่รู้ว่าพ่อนั้นเสียชีวิตแล้วนะ นะครับ ใช่ อืม